มาดูเหตุนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะคะ

เขาบอกว่ามันเป็นงานแข่งวัวลาน

มันก็สร้างมันควรจะมีแต่ความสนุกสนาน
แต่ปรากฏมันไปเกิดความวุ่นวาย
เมื่อมีคนถูกยิง
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศตอนนั้น

คือที่อยู่ตรงนั้นคือในงานนี้
ต้องบอกก่อนมีคนเจ็บหลายคน
มีผู้หญิงเนี่ยเจ็บสองคน
มีผู้ชายด้วยที่ณเวลานั้นยังเจ็บ

คือเจ็บด้วยแล้วผู้ชายเนี่ยคือหนักอาการสาหัส
ตอนนั้นมันมีงานแข่งวัวลาน

คือมันย้อนกลับไปเป็นช่วงกลางดึกของวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะ
ทีนี้วันอย่างที่บอกว่าคนมาดูงานกันเต็มเลย

มีหนึ่งในวัยรุ่นคือในโบ๊ท

อายุยี่สิบสองเองเขาไปเที่ยวงานนี้กับกลุ่มเพื่อน
หลังจากนั้นมีคู่อริค่ะตามมาเห็นแล้วชักปืนยิงใส่โบ๊ท
กระสุนเนี่ยเข้าร่างโบ๊ทสามนัดด้วยกันนะคะ
แต่ยังมีผู้หญิงที่ถูกลูกหลงด้วยสองคน
ซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในงานมาเที่ยวงานเหมือนกัน
สุดท้ายงานมันเกิดความวุ่นวายขึ้นทันที
คนที่เขาอยู่ในงานก็ต้องมาช่วยเหลือปฐมพยาบาลคนบาดเจ็บนั่นเองค่ะ
ตัวในโบ๊ทนะคะคุณผู้ชมพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่ประมาณสามวันแต่เขาอาการสาหัส
สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อเช้าวานนี้นี่เองนะคะ
ทางญาติและครอบครัวก็เลยมีการนำศพของโบ๊ทเนี่ย
ตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดนิคมราชรังสรรค์นั่นแหละค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุคือใครคือในสิทธิ์ค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปี
ในสิทธิ์เนี่ยมีการไปมอบตัวกับตำรวจเหตุการณ์เกิดกลางดึกห้า
แต่เขาไปมอบตัวกับตำรวจวันที่หกพฤษภาคมค่ะที่สภ.อ่าวน้อย
พนักงานสอบสวนมีการแจ้งข้อหาเขาพอตอนที่เขาไปเนี่ย
ก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็ในเรื่องของพกพาอาวุธปืนต่างนานา
มีการนำตัวเขาเนี่ยส่งสารจังหวัดประจวบคิริขัน
แต่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีประเด็นนะคุณผู้ชมเป็นประเด็นที่ญาติของคนตาย
กำลังสงสัยเพราะตัวในสิทธิ์ได้รับการประกันตัว
เพราะสารท่านมองแบบนี้นะคะว่าเนื่องจากไม่มีพฤติการในการหลบหนี
แล้วก็มามอบตัวด้วยตัวเอง ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตรก็เลยเดินทางไปตามเคสนี้ไปพูดคุยกับเพื่อนของตัวโบ๊ทค่ะ
ก็คือคนตายเพื่อนเนี่ยของโบ๊ทเล่าแบบนี้บอกว่า
กลุ่มของพวกเขากับโบ๊ทเนี่ยไม่ถูกกันกับในตาม
ซึ่งในตามเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในอีกพื้นที่หนึ่งมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
กลับไปเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเคยบังเอิญไปเจอกันตามงานวัด
ตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องชกต่อยกันมาทีนึงแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นเพื่อนของในตามเนี่ยเอาจริงจริงคือเขาบอกว่าในตามเนี่ย
เป็นหลานแท้ของในสิทธิ์คนก่อเหตุคุณผู้ชมอย่างงนะ
เพื่อนของโบ๊ทคนตายเล่าว่ากลุ่มของโบ๊ทมีปัญหากับตาม
ตามเป็นหลานแท้ของสิทธิ์แล้วสิทธิ์เป็นใคร
สิทธิ์ก็คือมือยิงนั่นแหละค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าสิทธิ์เนี่ยรู้ว่าหลานมีปัญหากับกลุ่มของโบ๊ท
เคยเข้าไปร่วมตะลุมบอลเนี่ยชกต่อยกันมาก่อนหน้านี้

ตำรวจเนี่ยจับขึ้นโรงพักมาทีแล้วติดคุกไปคืนนึงด้วยนะคะ
ต่างฝ่ายสุดท้ายยอมความกันก็แล้วกัน
โบ๊ทก็เลยอาจจะถูกหมายหัวตั้งแต่วันนั้น

จนกระทั่งเกิดเหตุนี่แหละค่ะเพราะว่ามาเจอกันในวันวิ่งวัวลาน
จู่โบ๊ทก็ถูกในสิทธิ์เนี่ยตามมายิงเลยจนเสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุได้ประกันตัวออกไปแล้วยังมีการฝากมาข่มขู่แบบปากต่อปากกันมาว่า

เพื่อนเดินไปตรงข้ามร้านปลาหมึกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว

ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะไปดูทางฝั่งครอบครัวของโบ๊ทคนตายบ้างนะคะ
ก็คือคุณพ่อพ่อบอกแบบนี้นะ

ก็เรื่องที่ทางด้านของผู้ต้องหาได้มีการประกันตัวออกไป
พ่อมองว่ามันอันตรายนะแบบนี้
แล้วที่สำคัญพ่อบอกนะคะว่ามารู้ประวัติด้วย
รู้ประวัติของในสิทธิ์มือยิงเนี่ยเคยมีประวัติก่อเหตุฆ่าคนมาก่อน

อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการเรื่องของความปลอดภัยของครอบครัวด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นมายิงลูกพ่อแบบนี้

ทำไมถึงเอาอาวุธปืนมายิงกันในเขตวัด
แค่เพียงเพราะว่าเด็กมันมีปัญหากันเอง
แล้วเด็กมันทะเลาะกันแต่ทำไมผู้ใหญ่ถึงเข้าไปยุ่งด้วย
และที่สำคัญก็ยังไม่ได้รับการรับผิดชอบจากใครเลย
หลังจากที่โบ๊ทลูกชายเสียชีวิต
เรื่องของการจัดงานวิ่งวัวลาน
พ่อบอกว่าพ่อไม่ติดใจในงานหรอกนะ
เพราะก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวออกมาว่า
ไอ้การจัดงานวิ่งวัวลานแบบนี้เนี่ย
มันมีเรื่องของการเกี่ยวกับการหาเสียง
เกี่ยวกับเรื่องของพักการเมืองเป็นหนุนหลังจัดงานนี้อะไรหรือเปล่าเพราะ

เพราะงานนี้เขาจัดกันมาตลอดอยู่แล้วนะ
พ่อก็ไม่สนใจแต่ติดใจแค่เรื่องเดียว
คือเรื่องของการที่ผู้ก่อเหตุได้ประกันตัวค่ะ
ติดใจติดใจตรงที่
คนก่อเหตุได้ประกันตัวไปนี่แหละ

ใช่วันอันตรายจะ กลับมาอีก
เพราะบุคคลคนนี้เป็นคนอันตรายนะ

จะทราบประวัติไหมคะ

ฆ่าคนตายมาติดคุกมาแล้ว
แล้วก็เพิ่งจะออกมาได้ไม่ถึงปี

แล้วปกติ ลูกคุณพ่อเนี่ยชอบดูอะไร
ไม่ชอบเขาเป็นคนไม่เคยดู

แต่เขาบอกว่าเขาอยากดูสักครั้ง

อืมพ่อของโบ๊ทบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะตามไปดูตรงที่เกิดเหตุหน่อย
เอาจริงไปเนี่ยก็ยังเห็นมีร่องรอยคราบเลือด

งานตรงนี้แหละคุณคิงเนี่ยนะมันก็ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะคะพื้นที่
ก็หลังจากที่มีประเด็นข่าวไงก่อนหน้านี้ที่เมื่อกี้พูดออกไปหน่อยละ
บอกว่าการจัดงานวิ่งวัวลานครั้งนี้เนี่ยคือเอ๊ะมันมีขั้นตอนอะไรถูกต้องหรือเปล่า
มีเรื่องของพักการเมืองอะไรมาเกี่ยวข้องเบื้องหลังไหม
เจ้าภาพคนจัดงานยืนยันแบบนี้นะคะว่างานวิ่งวัวลานครั้งนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไหนหนุนหลังทั้งนั้นค่ะที่ตั้งใจจัดงานนี้ขึ้น
เพราะว่าต้องการหารายได้เข้าวัดเท่านั้นเพราะวัดเนี่ยกำลังก่อสร้างกุฏิให้พระสงฆ์ท่านอยู่
แล้วก็เป็นการหาช่องทางทำมาหากินให้กับชาวบ้านแล้วก็คนในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าเขาก็จะมาตั้งร้านขายของกันอย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
อ่าแล้วที่สำคัญคนที่เอาวัวมาลงวิ่งแข่งเนี่ยนะคะ
ต้องทำตามกฎด้วยเขามีกฎหลักเลยกฎสนามสี่ข้อหลักชัดเจน
คุณดูป้ายดิเห็นไหมคะป้ายเลยขึ้นใหญ่เบอร์เริ่มเทิมขนาดนั้น
ติดป้ายไว้หน้างานว่าห้ามทรมานสัตว์ห้ามผู้ที่ไม่บรรลุนิติภาวะเข้างาน
แล้วคือห้ามเข้าใจนะคุณคิงแต่มันมีการตรวจไหม ถูกไหม
อันนี้ต้องน่าคิดเพราะว่าเขาเอาเข้าไปได้อย่างไร

ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในงานเด็ดขาด
ทีนี้เขาให้ข้อมูลด้วยนะคนจัดงานบอกว่า
คนที่มีปัญหากันก็ไม่ใช่คนที่เอาวัวลานมาวิ่งสักหน่อย
เป็นคนนอกนั่นแหละมางานแล้วมีปัญหาส่วนตัวกัน
ก็เลยทำให้งานนี้ได้รับผลกระทบ
สุดท้ายต้องเลิกแข่งวิ่งวัวลานไปเลยนะคะ
และกระแสข่าวไอ้เรื่องที่พูดกันไปต่างนานาว่า
มีพักการเมืองหนุนหลังต่าง
เขาเชื่อว่ามันเป็นการปลุกปั่นให้ตัวเขาเสียชื่อเสียง
เพราะก่อนหน้านี้เขาอยู่ในฐานะประธานชมรมบัวลาน
เคยไปวิ่งเต้นเรื่องการขอให้รัฐเนี่ย
อนุญาตให้มีการจัดแข่งกีฬาวิ่งวัวลานแบบนี้
หรือให้มีการอนุรักษ์เอาไว้มา สิบสอง ปี
เคยหลงเชื่อไปอยู่กับพักการเมืองในพื้นที่

เพราะเขาสัญญาว่าเขาจะผลักดันเรื่องนี้
แต่สุดท้ายเรื่องนี้มันไม่สำเร็จ
เขาก็เลยตัดสินใจออกมาเดินหน้า
ด้วยตัวเขาเองจนงานนี้ได้รับอนุญาตค่ะ ผมก็ยื่นหนังสือถึงนายอำเภอ ว่าเออผมจะจัดหลานลงไว้วันที่ห้าแต่หนังสือเนี่ยผมยื่นไปก่อนแล้ว ผมยื่นไปมาสักสักเดือนหนึ่งคือทั้งให้ให้ทางอำเภอพิจารณาและได้มาตรวจสนามว่าของเรานี่พร้อม
ทุกอย่างผ่านหมด อ่าแล้วถามว่า ทุกอย่างเราทำถูกต้องหมดทุกอย่างมีหนังสือมีใบรับรองมีหนังสือพร้อม
จะไปบอกว่ามีนักการเมืองให้มาจัดร้านนี่ไม่ใช่ครับ
ผมในฐานะประธานชมรมหนึ่งร้านนี้เป็นร้านที่สองของผม
เป็นร้านของผมเองผมว่าเออผมจัดในฐานะของผม
เพื่อนำเงินทุกอย่างเนี่ยให้วัด
แล้วทุกคนจะได้รู้ว่าเออนี่เป็นหลานตัวอย่างของประธานชมรมเขา
ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ร้านนี้ได้ ถ้ามันไม่มีปัญหา
ผมก็จะใช้ร้านนี้เป็นร้านกลางคือจะได้ควบคุมง่าย
จากงานที่กลายว่ามันจะเป็นความสนุก
เป็นช่องทางการทำมาหากินของคนในพื้นที่

แต่อย่างที่ขวัญบอกว่าเมื่อกี้แม้จะมีป้ายนะไอ้สี่ข้อนั้น
คำถามนั่นแหละคือใช่มันมีการตรวจหรือเปล่า
มันมีป้ายอะป้ายมันตั้งได้ทุกที่อยู่แล้วเนอะอืมค่ะ